กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการกันค่ะ
หลังจากที่เบรกที่แล้วเราพาไปบุกหน้าเตาดูก๋วยเตี๋ยวปูกันแล้ว
เราจะขยับมาอีกเตาหนึ่งสำหรับเมนูพิเศษที่เกริ่นเอาไว้ในเมื่อช่วงที่แล้วกันค่ะ
เห็นบอกว่าที่นี่นอกจากก๋วยเตี๋ยวน้ำ

ก๋วยเตี๋ยวผัดปู อ่าไหนไหนก๋วยเตี๋ยวผัด
เราใช้เส้นอะไรครับ เส้นเล็ก เส้นเล็กค่ะ
ต้องแช่น้ำก่อนด้วยไอ้เมนูก๋วยเตี๋ยวผัด
นี่ใครเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเนี่ยแม่คิดเอง

เตี๋ยวผัดปูก็คือเป็นของพื้นบ้านนี่แหละครับ
ธรรมดาเขาเขาก็ชอบกัน มันคล้ายกับเส้นจันทร์ผัดปูอย่างนี้ไหม
เส้นจันทร์เขาจะเป็นสีแดงใช่ไหม ครับ
อันนี้แม่ไม่ใส่ไม่ใส่ซอสอะ ค่ะ ไม่ใส่ซอส ก็คือผัดธรรมดาธรรมดาเลย
ผัดธรรมดาค่ะ ใส่น้ำตาลใส่พริก อันนี้ใส่อะไรเนี่ยครับ
นี่คือจะทำให้ดูเลยเหรอตอนนี้ อ่าโอเคใส่ น้ำตาลใส่พริก ใส่ ใช่ ทำให้ดู ทำเลย
เลยแล้วก็เมื่อกี้นี่คืออะไรกระเทียมเจียว อ่า กระเทียมเจียว
แล้วก็ซอสนิดหน่อย ซอสอะไรซอส ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสนิดหน่อย
นิดหน่อยแล้วไม่ใช่น้ำปลาไง ค่ะ อ่าฮะเราผัดตัวซอสก่อน
จากนั้นเราก็เอาเส้นนี่แหละเส้นตราดนี่แหละเราแช่น้ำ
แค่นั้นมันก็นำมาผัดใส่เลยปูใส่ปูเข้าไปจริงจริงมัน
คล้ายผัดไทยหรือว่าเส้นจันทร์ผัดกุ้งอะไรพวกนี้นะ
ผัดไทยแล้วใส่ไข่ แต่มันใส่แค่เราไม่ไม่ใส่ไข่
ใส่เต้าหู้ใช่ไหมใช่ถ้าแตกต่างจากเส้นจันทร์ผัดก็คือ
ไม่ใส่ซอสนั่นเองเราปรุงรสไปในนี้เลย
แล้วเราก็ใส่ปูเข้าไปรสชาติมันจะเป็นยังไงแม่
จะออกเผ็ดหวานเค็มหน่อย แล้วก็เวลาเราไปทานแล้วก็บีบมะนาว หวานนิด
ลับของการทำก๋วยเตี๋ยวผัดปูป้าศรีบอกว่าเรื่องไฟคือหัวใจสำคัญค่ะ
เพราะตอนแรกเริ่มนะคะจะต้องใช้ไฟเบาในการผัด
พอผัดไปเรื่อยจึงค่อยเร่งไฟให้แรงขึ้น
เพื่อผัดเส้นให้งวดและมีกลิ่นที่หอมตลบอบอวนไปทางร้านนั่นเองค่ะ
อ่าใส่จานเลยมา
เอาเส้นใส่ก่อนจะได้สวย

เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับก๋วยเตี๋ยวผัดปูในสูตรของคุณแม่เองนะครับ
ของร้านก๋วยเตี๋ยวปูสุขุมวิทแห่งนี้ให้ปูถึงหกกล้ามเจ็ดกล้ามด้วยกันนะ
ก่อนกินแล้วก็บีบมะนาวซะหน่อยนะเรียบร้อยแล้ว
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะทานแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวปูและก๋วยเตี๋ยวผัดปูในตำนาน
ของร้านก๋วยเตี๋ยวปูสุขุมวิทแห่งนี้นะครับผมชิมก่อนดีกว่าเนอะ
อันนี้คือเราไม่ปรุงอะไรเลยนะถ้าอร่อยต้องไม่ปรุง
น้ำซุปนี่หวานหวานน้ำต้มกระดูกเลยเนอะใช่ไหม
นี่ไม่ได้เติมน้ำตรงน้ำตาลเลยไม่ได้เติมอะไรเลย
นิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้นเองคือหวานจากน้ำต้มกระดูกจริงจริง นิดหน่อย

ปูก็เนื้อนุ่มเนอะเนื้อนุ่มเลยอะหวานอร่อย
ลองเส้นผัดดูบ้าง ต้องบีบมะนาวนิดนึง บีบ เผ็ดไหม คนตากกิน
นะฮะพูดถึงร้านเนี่ยเปิดมานานแล้วเป็นร้านดังของจังหวัด
น่าจะต้องมีคนมีชื่อเสียงมาทานแน่นอนเลย
มีใคร เต็มเลยมี นี่ใครนี่ใครคุณปูธนันการใช่ไหม นี่นี่ใครนี่ใครคนนี้ใคร เยอะแยะ
คนเกาหลีมาทานคนเกาหลีคนเกาหลี

แล้วก็มีนี่คุณบอยคุณแม็กคุณแม็กคุณแม็กคุณแม็กก็มา คุณแม็กของเราก็มาพี่ดูก็มาพี่แจงก็มาใครมาที่ตราดก็ต้องมาแวะ
ที่ร้านนี้ เพราะเป็นร้านดังของจังหวัดตราดนะครับ ค่ะ
เพราะเป็นร้านเก่าแก่ร้านดังของจังหวัดตราด
กับปริมาณยอดขายเอาเฉพาะในวันที่ขายดีสุด
ก็เคยใช้เส้นกว่า เจ็ด กิโลกรัม
อีก สิบสี่ กิโลกรัม หุยเชื่อแล้วเนี่ยว่าร้านเนี้ยเขาดังจริง
ถ้าจะมามาเดินทางมายังไงร้านตั้งอยู่ที่ไหน
พอเข้าเข้าเขตจังหวัดและสังเกตและซ้ายมือจะเป็นโรงพยาบาล
ครับ อะซ้ายมือตรงมาตรงมาตลอดเลยค่ะซ้าย
แล้วก็มาแยกตรงหัวมุมมีป้ายบอกซอยสุขุมวิท ซอยสุขุมวิท
มาเปิดปิดกี่โมงครับเปิดแปดโมงเช้าถึงสองโมงครึ่ง
ถึงบ่ายสองโมงครึ่งเท่านั้นเอง มีวันหยุดไหม ค่ะ ถ้าไม่จำเป็นไม่หยุด
ใครพามาแถวตราดก็ลองมาชิมก๋วยเตี๋ยวปูกันได้นะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่มากนะครับผมครับ
รู้จักเรื่องราวและอิ่มท้องไปกับเมนูก๋วยเตี๋ยวปู
และก๋วยเตี๋ยวผัดปูจากร้านก๋วยเตี๋ยวปูสุขุมวิทของป้าศรีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ช่วงหน้าค่ะเราจะพาไปพบกับผู้บุกเบิกเมนูก๋วยเตี๋ยวกั้งในเมืองตราด
โอ้แม่เจ้า เปิดใหญ่เปิดอลังการขนาดนี้
เอาเป็นว่าช่วงหน้ามาสืบสาวราวเส้นกันต่อนะจ๊ะ